คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ค่ะที่นครนายกมีเหตุการณ์ควายไล่ขวิดคนจนเสียชีวิตไปหนึ่งคนน่ะ
คุณยายเสียชีวิตคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าส่วนหลานเนี่ยอายุเจ็ดขวบหลานได้รับบาดเจ็บนะคะ
ควายตัวนี้ชื่อว่าเจ้านวลเป็นควายเพศเมียอายุห้าปี
เจ้าของบอกว่าจริงแล้วเจ้านวลก็ไม่ได้ดุร้ายอะไร
แต่ว่าเจ้านวลเพิ่งมีลูกลูกยังเล็กอ่า
เป็นควายเพศผู้คือเจ้าของเขาผูกเอาไว้ทั้งคู่
ทั้งเจ้านวลกับลูกของมันลูกของมันเป็นเพศเป็นแบบตัวผู้อะนะ ครับ
ผูกเอาไว้แต่เชือกคงหลุดค่ะแล้วก็วิ่งไปไล่ควิดยายหลาน
ยายเนี่ยโอ้โหเสียชีวิตเลยนะคะแต่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
จริงแล้วเจ้านวลเนี่ยนะก็เคยไล่ควิดชาวบ้านในพื้นที่มาแล้ว
นี่ไม่ใช่ครั้งแรก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ค่ะ นี่ใช่ไหม
คือก่อนหน้านี้เจ้าของเขาก็ผูกเชือกเอาไว้แล้วก็หลุดออกไปเหมือนกัน
ก็ไปไล่ควิดชาวบ้านเหมือนกัน ชาวบ้านบอกเคยไปบอกเจ้าของละ ครับ
อืมว่าให้ระวังหน่อยเจ้านวลชอบไปไล่ควิดคนอื่น
แต่ครั้งก่อนก่อนมันไม่ได้ถึงขั้นมีคนตายไง
ครั้งเนี้ยคนตายไปหนึ่งเลยนะคะครับนี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายกค่ะ จุดตรงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์สีเขียวล้มอยู่
เป็นรถของเด็กนะคะก็ตะแคงอยู่ข้างถนนรองเท้าแตะอยู่คู่หนึ่ง
เป็นรองเท้าแตะของผู้ใหญ่กับรองเท้าเด็กตกอยู่นี่ค่ะ
สภาพคือเหมือนกับว่าก็หนีอะควายที่มาไล่ควิดนะนะ
ครับ จักรยานล้มคือรองท้องรองเท้าหลุดกันอยู่ตรงนั้นนะคะ
ควายตัวนี้ชื่อว่าเจ้านวลเป็นเพศเมียอายุห้าปีค่ะเจ้าของคือนายสมพงษ์ถาวรเจริญ
อายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ล่ามควายนวลเอาไว้กับลูก
ลูกเป็นเพศผู้ ล่ามเอาไว้หน้าบ้าน อยู่ดีได้ยินเสียงควายร้อง
ร้องดังเลย ก็รีบวิ่งออกมาดู เห็นว่าเจ้านวลกับลูก
หลุดเชือกออกมาแล้ววิ่งตะเลิศไปตามถนนในหมู่บ้าน เจ้าของบอกว่าอาจจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งอะค่ะ
แล้วไปเจอยายหลานพอดีเลยไล่ควิดนะคะ คือตอนที่วิ่งตามเจ้านวลไปถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะ ครับ
เห็นยายหลานถูกควิดไปแล้วอะคุณยายชื่อว่านางทองหล่อสินชัยนะคะ
อายุเจ็ดสิบห้าหลานนี่เป็นหลานชายอายุแค่เจ็ดขวบ ตอนนั้นเนี่ยค่ะ
ตัวลูกสาวของคุณยายก็รีบมาช่วย
แล้วก็พายายกับหลานส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนตัวเจ้าของก็ตามตามเจ้านวลกับลูกเจ้านวลให้กลับไป
ทีนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าเหมือนกับเจ้านวลมันคลุ้มคลั่งอะนะ
ปกติแล้วมันก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรเจ้าของบอกแบบนี้นะ
แต่พอมาก่อเหตุพอไปไล่ควิดคนแบบนี้
กลายเป็นเจ้านวลยิ่งคลุ้มคลั่งไปใหญ่เจ้าของยังเข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะ
วันนี้เราก็เลยให้คุณวิรยุทธ์ปรานีนักข่าวของเราไปที่พื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
ไปที่วัดก่อนที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกเป็นสถานที่ตั้งศพของคุณยายพจน์นะคะ
คุณยายทองหล่อสินชัยคุณยายชื่อเล่นว่าพฤษ ครับ
เจ้าของควายก็ไปร่วมงานศพค่ะนักข่าวก็กำลังคุยเรื่องเนี้ย
กับคุณอ้อมลูกสาวของยายอะนะ

นี่ค่ะเป็นจังหวะที่ทีมข่าวของเรา

คุณอ้อมลูกสาวของคุณยาย
เจอกับนายสมพงศ์เจ้าของควายพอดี
เพราะว่านายสมพงศ์ก็ไปร่วมงานศพยายอ่า

ของยายคือถามเลยว่าผูกควายเอาไว้จริงหรือเปล่า
ล่ามเอาไว้จริงหรือเปล่าหรือว่าปล่อยให้เดินตามอิสระ
แล้วก็เป็นควายที่เคยไปไล่ควิดชาวบ้านอยู่แล้วอะนะ อืม
นายสมพงศ์ก็ยืนยันว่าล่ามเอาไว้ผูกเอาไว้แล้วเนี่ยค่ะ
เพราะว่าตัวคุณอ้อมบอกว่าก็แม่แม่ถูกควายควิดตายนะ
เขาก็เนี่ยยังทำใจไม่ได้อะ หลังจากตรงนี้ก็แยกย้ายกันไปนะคะ ครับ
ตัวคุณอ้อมก็คุยกับคุณวิรายุทธ์นักข่าวของเราเล่าให้ฟังแบบนี้
ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอมาจากจังหวัดสระบุรี
พาลูกไปไหว้ยาย ทีเนี้ยยายก็ขี่จักรยานไปกับหลาน
ก็พาหลานไปไหว้อัฐิของตาที่เสียชีวิตไปเมื่อหนึ่งเมษายนปีที่แล้ว
ส่วนตัวเธอก็ไปช่วยขายมะม่วงอยู่ที่บ้าน แต่สักพักหนึ่ง
ได้ยินเสียงแม่ก็คือยายพฤษอะนะตะโกนร้องดังมาก
เธอก็วิ่งออกไปดูไม่ถึงสิบนาทีเห็นสภาพแม่ของเธอ
กับลูกชายนอนนิ่งไม่ได้สติอะ เธอก็รีบโทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยรีบส่งโรงพยาบาล
เธอบอกว่าสิ่งที่ติดใจก็คือ
ทำไมเจ้าของควายถึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ ตัวเจ้าของควายอะอยู่ในบ้าน
แต่ทำไมปล่อยควายที่เพิ่งมีลูกควายแบบลูกอ่อน

ปล่อยให้เดินอยู่ในหมู่บ้านแล้วคนในหมู่บ้านก็เยอะแยะ อืม ไม่เชื่ออยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงแม่เรียกเฟซ แล้วได้ยินเสียงลูกร้องอะแต่เขาอยู่ใกล้กว่า ทำไมเขาไม่วิ่งออกมาหนูนึกอะไรไม่ออกหนึ่งเก้าหนึ่งเลยหนึ่งเก้าหนึ่งประสานงานให้ทุกอย่างหนึ่งหกหกเก้าทำให้ทุกอย่าง
แต่ด้วยหนึ่งหกหกเก้าเขาคิดว่าหนูอยู่สามสาวแค่เนี้ยมันใกล้แล้วช่วยช่วงตกใจหนูก็รีบพาแม่ไป พอไปถึงเขาบอกว่าแม่หนูเสียได้สักพัก หนูถามหน่อยเราเป็นเจ้าของควาย ถ้าคุณเห็น คุณจะทำยังไงอะ ส่งชีวิตอะถ้าเราไปช้าอีกนิดเดียวลูกเราอะเห็นบาดแผลของน้องไหม แต่ทีนี้ค่ะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าอีกหนึ่งประเด็นที่สงสัยนะคะ
พอเขากลับออกมาจากโรงพยาบาล

ขวบเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ออกมาได้
คำถามคือรถจักรยานที่อยู่ที่จุดเกิดเหตุ
ทำไมถึงอยู่ดีมีการนำมาจอดเอาไว้ให้ที่บ้านเรียบร้อย
เขาสงสัยว่าทำลายหลักฐานเพื่อปกปิดความผิดอะไรบางอย่างหรือเปล่า
นี่นะคะ ทีมข่าวก็ได้เจอกับน้องวัยเจ็ดขวบนะคะ
เฟรชค่ะที่ถูกควายควิดแต่ว่าได้รับบาดเจ็บแล้วก็อาการปลอดภัยแล้วเนี่ยนะ
ตามตัวน้องเนี่ยโอ้โหแผลเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมน้องเล่าให้ฟังว่า
ตอนเกิดเหตุน้องขี่จักรยานนำหน้ายายพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
ควายตัวแม่เนี่ยค่ะเจ้านวลเนี่ยนะกินขนุนอยู่หน้าบ้าน
ครับ อ๋อ แล้ววิ่งมาควิดเลย น้องเฟรชบอกผมโดนก่อนเลย
เพราะผมขี่จักรยานนำคุณยายไปครับผมมันล้มลงไปกับพื้น
แล้วเจ้านวลควายก็อีกตัวเนี้ยก็วิ่งไปควิดคุณยายต่ออืม

คุณยายคือเสียชีวิตเลยนะคือคุณยายก็หนีไม่ทันอะ
ขุดขุดเป็นวงกลมเลยคอหักเลย
โอ้ เด็กวัยเจ็ดขวบนะคะดูแผลที่หลังน้องนะคะ

โชคดีที่น้องรอดมาได้นะ

แต่คนในพื้นที่บอกว่าปัญหาก็คือ
ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เจ้านวล
ควายแม่ลูกอ่อนตัวนี้ไปไล่ควิดชาวบ้าน
เฉลิมยิ้มละมัยอายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็เคยถูกเจ้านวลไล่ควิด เขาขี่จักรยานยนต์ ผ่านจุดที่เจ้านวลกินหญ้าอยู่ริมถนน
เจ้านวลวิ่งพุ่งขึ้นมาบนถนนเลยอะ จริงแล้วเจ้านวลถูกล่ามอยู่นะคะ
แต่วิ่งพุ่งเข้ามาจนสุดเชือกที่ล่ามไว้ นายเฉลิมบอกว่าถ้าไม่มีเชือกผมตายไปแล้ว ครับ
ชาวบ้านคนอื่นก็เคยถูกเจ้านวลไล่ควิดนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเคยบอกเจ้าของแล้ว
เคยบอกเจ้าของเจ้านวลแล้วว่าเออดูให้ดีหน่อยระวังหน่อยนะ
เพราะทุกคนรู้ว่าเจ้านวลเนี่ยชอบควิดคนที่ผ่านไปผ่านมา
คือเห็นใครไปใกล้ไม่ได้คือมันจะไล่ควิดเลย
มีเด็กหรือมีอะไรผ่านเนี้ยมันมันจะถ้ามันอยู่ไกลไม่เท่าไหร่ถ้ามันอยู่ไกลๆมันจะปรีเข้ามา
ก็คือคนแถวนี้จะรู้ประวัติ มันดี ใช่ใช่ ก็จะรู้อยู่ว่ามันปิดมันจะชนมันไม่ค่อยนี่คน ก็จะไม่มีคนเข้าใกล้มัน
เข้าได้คือเจ้าของคนเดียว แต่ตอนนี้มันข้างเจ้าของก็เข้าใกล้ไม่ได้
เนี่ยค่ะก็คือใครเข้าใกล้เจ้านวลไม่ได้เลยเจ้านวลไล่ควิดหมดมีแค่เจ้าของ
เจ้าของเองยังบอกเลยว่าบางอารมณ์บางจังหวะเจ้านวลหงุดหงิดจริง
เจ้าของยังเข้าใกล้ไม่ได้เลยทางประสุทธิ์จังหวัดนครนายก
ก็เลยไปตรวจสอบนะคะแล้วก็ ยิงยาซึมเป็นยาซึม ใส่เจ้านวลนะคะ
จะได้เคลื่อนย้ายก็คือจะนำเจ้านวลแม่ควายกับลูกของเจ้านวล
ที่อายุแค่ปีเดียวเนี่ยนะไปไว้ที่ฟาร์มเลี้ยงของปศุสัตว์นะคะในพื้นที่ตำบลดอนยออำเภอเมืองนครนายกเพราะว่าตำรวจบอกว่า ตอนนี้เจ้านวลคือของกลางค่ะ ของกลางของคดี
ต้องเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนว่าเจ้าของดูแลดีเพียงพอแล้วหรือเปล่า
ก็ต้องเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านในช่วงนี้ด้วย
ยังไงซะเจ้าของก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ใช่ไหมฮะต่อให้คุณจะบอกว่าผูกหรือไม่ผูกก็แล้วแต่
แต่ว่าควายของคุณใช่ไหม ก็เหมือนกับเราเลี้ยงสุนัขและสุนัขไปกัดคนคนได้รับบาดเจ็บคนเสียชีวิตเจ้าของ
สุนัขก็ต้องรับผิดชอบอันนี้ก็เช่นกัน คุณเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์แล้วไปเดินบนถนนแล้วรถเขาชนคุณก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมเพราะถือว่าไม่ใช่ที่ที่สัตว์เลี้ยงจะไปเดินอย่างเงี้ย